ฟ้าเกื้อล้นเข้ามาเป็นนักกีฬาชายของทีม

รัศมีแขเองก็ถือเป็นราชา
ที่ชอบการเล่นวอเล็กบอลที่ผ่านมา
ก็ไปซ้อมกับทางไดมอนด์ฟู้ดรวมถึงวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังเคยลงเล่นร่วมกับเจ็ดเซียน
ในงานอำลาเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ก็กำหนดเปิดฤดูกาลในเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ ไปดูที่ฟุตบอลไทยลีกเกมตกค้าง
ที่สี่นะครับโปลิสเทโรดวลกับการท่าเรือคู่นี้เลื่อนมาจากวันที่สี่กันยายนนะครับฝนตกหนักก็เตะกันต่อนาทีที่สามสิบเก้าตอนนั้นเทโรนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับนาทีที่สามสิบเอ็ดแต่ว่าเทโรนั้นเหลือสิบคนนะครับ ส่วนกลับมาเตะกันต่อนะครับ ก็นาทีที่หกสิบนั้นการท่าเรือนะครับ มาตีเสมอ ให้กับทางการท่าเรือได้สำเร็จนะครับ โดยทางประกรณ์เปรมพักนะ
จังหวะนี้นาทีที่หกสิบนะครับกลับมาเตะกันต่อ
หลุดขึ้นมาทางขวาครับแล้วก็กดลูกนี้มีบอลฉลับนะครับ
บอลเข้าประตูไปตีเสมอได้สำเร็จนะครับ
สองหนึ่ง จากทางสุพนันบุรีรัตน์นะครับ
ช่วงทดเจ็บนาทีเก้าสิบสี่โปลิสเทโรมาได้ประตูตีเสมอนะครับ
ยกทงล้ำหน้านะครับแต่ว่าพอเช็ค วี อาร์
จบเกมเสมอสองสองนะครับโปลิสเทโรเอฟซีมีสองคะแนนอยู่อันดับสิบห้า
ส่วนการท่าเรือมีเพิ่มเป็นเก้าแต้มอยู่ที่หกนะครับ ไปดูกันที่การพิจารณาแผนงานแล้วก็งบประมาณสำหรับ
เตรียมนักกีฬาเข้าแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชา ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ
มีการเชิญตัวแทนจากแต่ละสมาคมเข้าประชุมนะครับซึ่งสมาคมฟุตบอลได้เข้ามาชี้แจงถึงการเตรียมทีม
แล้วก็ฟุตบอลชายแล้วก็หญิงนะครับที่หนล่าสุดนั้นไม่ได้เหรียญทองนะครับ
นอกจากนั้นทางสมาคมฟุตบอลมีแผนเก็บตัวแล้วก็อุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ
จำนวนสองสัปดาห์ด้วยกันใช้งบประมาณรวมสิบเอ็ดล้านบาทนะครับ
แต่ว่าทางผู้ใหญ่นั้นเห็นว่างบประมาณสิบเอ็ดล้านที่ขอมานั้นมากเกินไปนะครับ
จึงต้องกลับไปดูงบกันใหม่อีกครั้ง
ได้เผยมานะครับว่าซีเกมครั้งหน้าทีมฟุตบอลทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงเนี่ย
ต้องคว้าเหรียญทองให้ได้เท่านั้นนะครับถ้าไม่ได้ต้องมีคนรับผิดชอบครับ